แต่อีกเรื่องหนึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเหมือนกันใช่ไหมคุณชนะ
ครับ เป็นเรื่องน่ายินดีเรื่องของการที่เราจะได้ไป หาอะไรกินหรือเปล่า ค่ะ อืม

เทือกเขาทะเลทราย อ่าถูกต้องค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนจำชื่อนี้ได้เกาะยูงเกาะยูง
เกาะยุงที่จังหวัดกระบี่นี้ปิดตัวลงมาประมาณห้าปีได้แล้วนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนั้นสภาพปากการังมันเสียหายจากการที่นักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยว
แล้วล่าสุดค่ะวันนี้ข่าวดีก็คือ
ปะการังที่นั่นฟื้นตัวกลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วค่ะ
มาดูเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะสำหรับการฟื้นตัวของปะการังที่เกาะยูงในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี
ล่าสุดเลยค่ะดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมนะ
เขานำภาพถ่ายทางอากาศบริเวณเกาะยูงเนี่ยออกมาเผยแพร่ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว
ซึ่งคุณดูนะคะแสดงให้เห็นถึงสภาพของแนวปะการังที่มันฟื้นตัวจากการปิดเกาะไปยาวนานกว่าห้าปี
โดยเหล่าปะการังเนี่ยฟื้นตัวมากว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะแล้วก็พบปะการังงอกใหม่ขึ้นมาอีกจนเกือบจะติดหาดเลย
ประมาณร้อยละเจ็ดสิบอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นปากการังเขากวางวัยอ่อนที่เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญไม่มีการตรวจพบปะการังฟอกขาวแถมสัตว์ทะเลต่างๆก็กลับมาอีกครั้งด้วยนะคะ
ตอนนี้ทางภาครัฐเองก็เล็งเห็นว่าจะมีการทำการปิดการท่องเที่ยวอย่างถาวรบริเวณเกาะยูง
เพื่อจะสงวนไว้เป็นแหล่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปาการังตามธรรมชาติต่อไปนะ
จริงแล้วที่จังหวัดกระบี่เองเนี่ยก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่คุณสามารถไปท่องเที่ยวได้
แต่เกาะยุงแห่งนี้เขาจะปิดถาวรเพื่ออนุรักษ์เรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างปะการัง
เอาไว้เป็นแบบพ่อพันธุ์ในการแบบว่าเออ
ทำให้อุดมสมบูรณ์ในท้องทะเลมากยิ่งขึ้น
กระบี่เนี่ยผมเคยไปเที่ยวแล้วผมติดอกติดใจมาก
เพราะว่าอะไรที่นั่นเนี่ยเขาช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างดีเลยทีเดียว
มีโอกาสนะก็ลองไปเที่ยวกันดูที่จังหวัดกระบีมันมีอีกนะ
ที่ฉันจำได้อ่าวมายาก็ยังปิด
ก็คือเป็นการฟื้นฟูสภาพธรรมชาติทางท้องทะเลนะคะ
ถ้าคุณไปเที่ยวเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะจ๊ะ